จากสัตว์ประเภทต่างจากทั่วโลกมาฝากครับ
สมัยโลกไร้พรมแดนการสื่อสารเป็นเรื่องจำเป็น
สาวชาวจีนจึงพยายามสั่งสอน
เจ้าตูบให้รู้จักและคุ้นชิน
กับการใช้แป้นพิมพ์ข้อความ
เพื่อวันดีคืนดีจะได้มีการสื่อสารกันทางไลน์ 마무리 좀해주세요.마무리 해주세요.
เห็นแบบนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความเชี่ยวชาญในการพิมพ์
หรือคันไม้คันมือกันแน่เจ้าตูบ

พี่หมูป่าตัวนี้ทำงานประจำอยู่ที่อู่ซ่อมรถในตัวเมืองระยอง
แต่ดูจากลักษณะงานแล้ว
ไม่แน่ใจว่าหน้าที่ที่รับผิดชอบ
หรือเจาะยางกันแน่
การทำงานมันต้องจริงจัง ขยัน ทุ่มเท จะทุ่มเทขนาดไหน ต้องดูพี่นาคย่าประจำร้านซ่อมไดนาโมตัวนี้เป็นแบบอย่าง
ปิดท้ายด้วยท่วงท่าลีลาจากสาวน้อยต่างแดนตัวนี้
เห็นสเต็ปโยกย้ายแล้วคงต้องยอมแพ้และยกนิ้วให้พร้อมขออนุญาตตั้งฉายาให้เธอว่าแม่ยอดสะโพกไหว